เอาอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้เคยสงสัยกันไหมว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เขาจะแต่งหน้าปะแป้งทาลิปสตงลิปสติกเนี่ยเขาใช้เครื่องสำอางอะไร ใช้แบบไหนคลิปนี้มีคำตอบค่ะ เออ
น้องใบตองมันคืออะไรคะ ยิ่งดูยิ่งงงน้องใบตอง เหมือนข้าวโพดแต่ว่าข้างในฝักมันไม่ใช่ข้าวโพ
ไม่ใช่ นะคะนี่คือดอกลำเจียก ใช่ ค่ะดอกลำเจียกเป็นแบบนี้เนาะก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเอาสารภาพตรงๆนะ เออดอกลำเจียก อุ้ย ครับ
ดอกนี้เนี่ยจะเริ่มบานในตอนเย็นนะคะแล้วก็กลิ่นเขาจะหอมละมุนเลยซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าคุณย่าของเขาเล่าให้ฟังว่าในคนสมัยก่อนเนี่ยนะ
ตอนที่เขายังไม่มีเครื่องสำอางแป้งพับอะไรต่างเนี่ยนะเมื่อถึงเวลาฤดูของต้นดอกลำเจียกออกดอกเนี่ยก็จะไปเก็บค่ะคุณ
ทำเป็นแป้ง ถูกต้องบางคนก็เอามาทำเป็นน้ำหอมเอามาใส่ผมบ้างใส่ตัวบ้าง
แต่เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนธรรมชาติใช่ไหมใส่แบบพอดี
พอดีเพราะว่าเขาบอกบางทีกลิ่นมันเยอะเกินไปแรงเกินไป

เป็นเกล็ดความรู้เล็กน้อยนะคุณผู้ชม
เอามาเล่าสู่กันฟังจริงมันมีหลายอย่างมากเลยในสมัยโบราณ

พวกลิปสตงลิปสติกบางทีเขาจะใช้พวกดอกคำฝอยบ้างอะไรอย่างนี้
มีหลายอย่างคุณผู้ชมลองไปหาข้อมูลดูนะ
มีเยอะมากนะคะเป็นเรื่องของความงามแล้วก็เครื่องสำอางในแบบสมัยโบร่ำโบราณ
ว่าจะเป็นหญิงยุคไหนสมัยไหน ก็รักสวยรักงามทั้งนั้นแหละ จ้ะ ถูกต้อง